ต้องเปิดเรื่องกันด้วยเรื่องของตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่แล้วก็ผู้เสียชีวิต
เพราะว่าโอ้โหทุกวันทุกวันยังมีตัวเลขยังเยอะอยู่นะครับ
วันนี้สำหรับตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ประจำวันจันทร์ที่ สิบสอง กรกฎาคมนะครับ
ก็มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั้งสิ้น แปดพันหกร้อยห้าสิบหก ราย
แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อใหม่ทั่วประเทศนะครับ แปดพันห้าร้อยแปดสิบสาม ราย
แล้วก็ติดเชื้อในเรือนจำมีอยู่เจ็ดสิบสามราย
ผู้ติดเชื้อสะสมตั้งแต่มีการแพร่ระบาดมาในประเทศนี้
ก็คือ สามแสนสี่หมื่นห้าพันยี่สิบเจ็ด รายนะครับ

ผู้เสียชีวิต แปดสิบ รายก็ยังเยอะอยู่นะครับ
อดผู้เสียชีวิตสะสม สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย
ขณะที่ผู้ที่รักษาหายและกลับบ้าน
รายงานประจำวันมีเพิ่มขึ้น สามพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด ราย

โดยเฉพาะจังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มนะครับ

นนทบุรีปฐุมธานีนครปฐมสมุทรประการสมุทรสาคร
เพราะวันนี้รายงานล่าสุดออกมานครปฐมเนี่ย
ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในหกจังหวัดนะครับในพื้นที่ส่วนกลาง
ตัวเลขผู้ป่วยใหม่ฉุดไม่อยู่แล้วนะคุณ สี่ร้อยสิบแปด ค่ะ

เพราะตัวเลข สี่ร้อยสิบแปด รายของนครปฐม
ก็มารวมกันอยู่ที่ตัวเลข แปดพันหกร้อยห้าสิบหก รายนี่แหละครับ
แล้วก็สมุทรปราการนะก็ต้องปิดห้องคลอดเจ้าหน้าที่ติดเชื้อ
รวมถึงตัวเลขของสมุทรประการก็ยังเยอะอยู่
ปฐุมธานีซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัด

เมื่อวานตัวเลขน่าตกใจสำหรับปฐุมนะ
เพราะว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่
ทะลุ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปด รายขึ้นไปนะฮะ
ดังนั้นถือว่ามากที่สุดเป็นอันดับสองรองจากกรุงเทพแล้วนะ
ปฐุมเขาก็เลยต้องมีมาตรการครับ
เพราะว่าตอนนี้คือเตียงไม่พอแล้ว
เตียงไม่พอและดังนั้นจึงต้องเร่งจัดตั้ง

รองรับผู้ป่วยโควิดสิบเก้าที่อาคารอเนกประสงค์
วิทยาลัยการอาชีวศึกษาปฐุมธานีที่อำเภอเมืองนะครับ
ก็วันนี้จะเปิดรับผู้ป่วยได้ในวันแรก
ก็จะรับผู้ป่วยทั้งที่เป็นสีเขียว

เพราะว่าจะมีเครื่องอุปกรณ์อะไรต่าง
ดูแลผู้ป่วยสีเหลืองด้วยนะครับ
ซึ่งทางด้านของทั้ง ผู้ว่านะฮะ
ทั้ง รองนายกอบจนะครับรวมถึงอีกส่วนหนึ่งนะฮะ
ก็คือในส่วนของนายกอบจด้วยนะครับ
ก็ได้เดินทางไปตรวจสถานที่นะครับ
เพราะว่าจุดตรงนี้ถือว่าเป็นจุดที่จะรองรับผู้ป่วย
ที่เพิ่มขึ้นมาใหม่แล้วก็ที่น่าเป็นห่วงของจังหวัดนะครับ

คือท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปฐุมธานีนะฮะนายเสวกประเสริฐศุขนะครับ
ก็บอกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของจังหวัดเนี่ย
มันต้องหายาที่จะสามารถในการหยุดเชื้อโควิด สิบเก้า นี้
วบคู่ไปกับการสร้างโรงพยาบาลสนามด้วย
แล้วก็เอายามาอวดเลยนะ
ยาแผนโบราณที่ยับยั้งแล้วก็ต้านโควิด สิบเก้า ได้
เพราะมีส่วนประกอบจากสมุนไพรหลายชนิด

หัวคล้ารากฟักข้าวรากมะนาวรากสแก่
รากกระทุงหมาบ้าเถาย่านางบรเพชร
และสมุนไพรอื่นๆนะครับอันนี้เขาเอามาปรุงเป็นยากันแล้วก็บอก
ว่าสรรพคุณเนี่ยมันก็ช่วยนะคุณนะช่วยในการดูแลผู้ป่วยด้วยนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยได้ให้ผู้ป่วยที่รอเตียงที่บ้านได้รับประทานยาชนิดนี้

และเมื่อไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลมีผลเป็นลบ
ดังนั้นคนปฐุมธานีต้องการยาสมุนไพรนี้
ก็สามารถติดต่อขอรับที่ทางอบจ.ปทุมธานีได้เลยนะครับ

ค่ะก็คือที่โคราชนั่นเองนะคะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่กู้ภัยฮุกสามหนึ่งเนี่ยเอารถพยาบาลนะไปรับน้องเนี่ย
น้องคนนี้อายุเก้าขวบเองติดเชื้อโควิด
ไปรับที่บางพลีสมุทรปราการ
ถามว่าทำไมต้องให้รถจากโคราชไปรับ
เพราะว่าบ้านเกิดน้องอยู่ที่โคราชที่นครราชศรีมา
ก็ต้องเอาตัวน้องไปรักษาที่โรงพยาบาลด่านขุนทศนะคะ
น้องคนนี้ติดเชื้อจากคุณพ่อคุณแม่
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ทำงานอยู่ในพื้นที่สีแดงเข้ม

แล้วก่อนหน้านี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วพ่อของน้องติดเชื้อ
ถูกกลับมารับการรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
ส่วนแม่ของน้องก็ถือว่าเป็นผู้เสี่ยงสูง

พยายามไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลหลายแห่งเลยค่ะ

เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นดราม่าเหมือนกันนะฮะ
ทีนี้พอผ่านไปสามวันเนี่ยก็มีการประสาน
ขอความช่วยเหลือมาทางโรงพยาบาลที่โคราช
จนมีเจ้าหน้าที่จากฮุกสามหนึ่งมารับตัว
ปรากฏว่าเป็นเรื่องเศร้าเพราะว่าคุณแม่เสียชีวิตแล้ว
ก็เหลือน้องเนี่ยนะคะที่อยู่ลำพัง
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องไปรับตัวน้องมารักษาต่อที่บ้านเกิดนะคะ

เพราะว่าผู้เป็นแม่รอรับการรักษาแต่เสียชีวิตซะก่อนนะฮะ
อีกเรื่องราวดราม่าที่ดราม่ากันอยู่ในโลกโซเชียลนะฮะ
กรณีที่มีการเผยแพร่พื้นที่ที่รับผู้ป่วย
แล้วเอามานอนที่เต็นต์แบบนี้นะครับ
บอกว่าผู้ป่วยจำนวนมากเหลือเกินครับ
ครอบครัวเขาติดเชื้อแล้วไม่มีที่ไป
ต้องแยกตัวเองออกมาจากครอบครัวโดยใช้วิธีกางเต็นท์
ชาวบ้านในชุมชนก็มาช่วยกันล้อมผ้า
ทำครัวเล็กให้ผู้ป่วยได้กินนะครับ
โพสต์เนี่ยก็จะเห็นแล้วฮะว่ามีการนำเต็นต์ลายพรางสีเขียวมากางเรียงกันอย่างเป็นระเบียบ
มีระยะห่างกันแล้วก็ใช้ไม้พาเลสมาวางกรองเต็นต์
เพื่อให้สูงขึ้นจากพื้นกันน้ำกันฝนอะไรเนี่ยนะฮะ
ซึ่งสารที่แห่งนี้นะครับอยู่บริเวณลานสนามกีฬาใต้สะพานลอย
ริมทางรถไฟสายท่าเรือแขวงคลองเตยเขตคลองเตย

ทีนี้ฮะถูกโพสต์ออกไปโอ้โหคนแสดงความคิดเห็นกันเยอะมาก ใช่
บอกโอ้โหทำไมเมืองไทยถึงปล่อยให้ผู้ป่วยต้องมานอนแบบ
คือเขาใช้คำนี้เลยหน้าอาณาจหน้าอาณาถาแบบนี้
โดยงานรับไปไหนนะฮะทำไมไม่มาช่วยดูแลกันหน่อย

เขาบอกว่าเป็นแคมปิ้งที่คนไทยไม่อยากมา
เห็นไหมนึกว่าเป็นการกางเต็นต์แคมปิ้งอะไรกัน

แต่เป็นแคมปิ้งที่คนไทยไม่อยากมา
เพราะทั้งหมดทั้งมวลที่มาพักตรงนี้เป็นผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
ใช่ค่ะแล้วก็เนี่ยอันนี้เป็นภาพบรรยากาศกลางคืน
จริงมีห้องน้ำนะแล้วป้ายหน้าห้องน้ำมันก็
ทีมข่าวของเราก็ไปสำรวจตรวจสอบเมื่อคืนนี้
แต่ว่าต้องถ่ายไกลซูมไกล
เพราะว่าผู้ที่พักอยู่ในเต็นต์เป็นผู้ป่วยโควิดจริง

ใช่นะครับก็อย่างที่เห็นแล้วฮะมีแสลนสีเขียวล้อมรอบกัน
พื้นที่เอาไว้นักข่าวได้แต่ซูมกล้องเข้าไป
แล้วก็ห้องน้ำห้องท่าซึ่งสร้างขึ้นเอง
ไว้ให้ผู้ติดเชื้อได้ใช้ก็พบว่ามีเพียงไม่กี่ห้อง
ทีนี้ฮะก็ต้องตามแหละครับว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
หน่วยงานใดจะเข้ามาในการดูแลผู้ป่วยตรงนี้นะฮะ

ผมก็เลยโทรไปสอบถามทางประธานชุมชน
ประธานชุมชนริมทางรถไฟสายท่าเรือเขตคลองเตย
ชื่อพี่นกบอกพี่นกเป็นยังไงบ้างนะฮะ

เพราะว่าตอนนี้พอเผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียล

บอกว่าทำไมทิ้งคนไทยให้อนาถาแบบนี้นะครับ
คือพี่นกก็ให้คำตอบกับผมมาบอกว่า
จริงแล้วทางชุมชนจัดตั้งสถานที่แห่งนี้ขึ้นมา

เราสำรวจพบคนในชุมชนป่วยโควิดสิบเก้า
ก็ต้องรีบรีบจัดสถานที่ในการแยกผู้ป่วยออกมา
เพื่อที่จะรอเตียง
แต่ทีนี้บอกว่าไม่อยากให้เป็นเรื่องดราม่าเยอะ
เข้าใจว่ารัฐบาลเขาก็ทำงานหนักกันอยู่แล้ว
อันนี้ก็แค่เป็นการแบ่งเบาภาระรัฐบาลเท่าที่เราจะทำได้
ฟังเสียงไหม ฟังเสียงที่สัมภาษณ์พี่นกเขาหน่อยนะฮะ ดีค่ะที่นี่มันเป็นเหมือนก็เป็นที่พักอะคือ ดึงน้องจากผู้ที่ติดเชื้อในชุมชน ออก มาอยู่ข้างนอกมารอพักเพื่อที่จะให้มีรถมา รับไป โรงพยาบาลให้ส่งต่อค่ะ คือแยกออกมาค่ะตอน ตอนนี้อยู่ที่เต็นท์เมื่อคืนหกคนแล้วมี รถมารับไปแล้วหนึ่งคนตอนประมาณสองทุ่มครึ่ง วันนี้ก็อยู่ในเต็ครับอืมครับส่งต่อใช่ไหมฮะอืมครับ มีครับนะฮะครับครับนท์ห้าคนค่ะก็ไม่มีผู้สูงอายุค่ะ มีเด็กครับ
ก็เป็นเด็กผู้ชายสองคนประมาณอายุยี่สิบเจ็ดยี่แปดสองคน
แล้วก็มีผู้ชายอีกคนนึงอายุประมาณสามสิบกว่าสามสิบสี่สามสิบห้าหนึ่งคน
แล้วก็มีผู้หญิงหนึ่งคนอายุประมาณสามสิบกว่าเหมือนกันนะคะ
มันไม่ใช่เขาโชว์กันไปเองอะพี่
คือพี่แค่ดึงผู้ป่วยที่ออกจากชุมชนเพื่อมาแยกออกมา
มันไม่ใช่ว่าโอ้โหพี่ก็งงพี่ไม่ได้ออกโซเชียลอะไรเขาเลยนะเขาก็ดึงกันไปเองอะค่ะ
พวกพี่ไม่ได้ลงไลน์ไม่ลงโซเชียลเลยนะคือพวกพี่ทำกันด้วยใจไงเราด้วยใจ
เราก็ไม่ได้หวังอะไรแล้วเราก็ไม่คิดว่าใครจะมาช่วยเราเยอะขนาดนี้ค่ะ
เราก็ขอบคุณพี่ทุกคนที่มาช่วยเรา
แต่คือบางคนมันมองว่ามันไม่ใช่อะ
บางคนก็จะมาบริจาคเงินพี่บอกไม่เอาไม่เอาให้
ถ้าเกิดจะช่วยเหลือจริงก็สิ่งของมาบริจาคแค่นี้ค่ะ

คือพี่นกประธานชุมชนก็ไม่อยากให้ดราม่ามากนะฮะ

เพราะถ้าไปดูในโลกโซเชียลนะโอ้โหดราม่ากันหนักเหมือนกันนะครับ
บอกว่าโอ้นี่เป็นแบบใช้คำนี้แคมปิ้งสลำ
แล้วก็จะพยุงกันได้ยาวแค่ไหนตอบได้ยากนะครับ
แล้วบางคนบอกโอ้โหทำไมเป็นแบบนี้นะฮะ
ทำไมถึงปล่อยประละเลยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้
อยู่ใต้สะพานพันล้านเขาบอกแบบนี้
งบประมาณของรัฐใช้ในการสร้างสะพาน
แต่ว่าต้องให้คนติดโควิดมาอยู่แค่ใต้สะพานแบบนี้นะฮะ
แต่ประธานชุมชนก็ยืนยันว่าเป็นความตั้งใจที่ทำขึ้นมา
แล้วก็เลยถามไงว่าอันนี้มันมีหลายล็อตหรือยังใช่ไหม
คุณสืบสกุลถามเขาบอกว่าล็อตนี้เป็นล็อตแรก
เพราะว่ามีผู้ติดเชื้อมากก็คือเมื่อวันเสาร์
ก็เลยมีการจัดที่นี้ให้ผู้ติดเชื้อได้มาอยู่กัน

แต่ว่าประธานชุมชนบอกว่าต้องไปค้นหา
ค้นหาอีกว่าในชุมชนมีคนติดเชื้ออีกไหม
ใช่แล้วก็การที่เอามาแบบนี้นี่คือเพื่อเป็นการลดความเสี่ยง
บางทีแต่ละที่แต่ละห้องเขาอยู่กันแออัดจริง
ถ้าไม่แยกตัวผู้ป่วยออกมาคนที่เหลือก็ติดเชื้ออีก